พูดถึงรถไฟผมเห็นเมื่อวานนี้มวยรถไฟสายหนึ่งสวยเลยข้างใน
แน่นอนเป็นรถไฟขบวนใหม่ปฐมเริกนะคะซึ่งก่อนหน้านี้คือไปเชียงใหม่มาแล้ว
ตอนนี้ลงใต้แล้วนะคะเป็นขบวนใหม่นะคะล่าสุดเลย
ด่วนพิเศษ สามสิบเอ็ด ทักษิณารัฐกรุงเทพหาดใหญ่ หาดใหญ่กรุงเทพ
ผู้โดยสารหลายคนประชาชนหลายคนไปลองแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ
ซึ่งบรรยากาศเราก็นำมาให้ดูแบบนี้แหละค่ะ
นี่รูปชมภายนอกภายในก็สวย

ที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่สงขลานี่แหละค่ะ
ก็เปิดขบวนรถไฟสายใต้รุ่นใหม่เที่ยวปฐมเริก
ด่วนพิเศษที่ สามสิบเอ็ด ทักษิณารัฐกรุงเทพหาดใหญ่และหาดใหญ่กรุงเทพ
เป็นขบวนรถไฟรับส่งผู้โดยสารรุ่นใหม่เที่ยวแรกนะคะ
ได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมากนี่แหละค่ะ
ขบวนรถโดยสารรุ่นใหม่การรถไฟแห่งประเทศไทย
ก็เปิดให้บริการครบทั้งสี่เส้นทางแล้วนะคะ
คือเส้นทางอุตราวิถีกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพ
เส้นทางอีสานวัฒนากรุงเทพอุบลราชธานีกรุงเทพ
ขณะที่เส้นทางอีสานมักคากรุงเทพหนองคายกรุงเทพนะคะ
และเส้นทางทักษิณรัฐกรุงเทพหาดใหญ่กรุงเทพ

ผมชอบชื่อของทุกสายเลยนะชื่อเพราะด้วยนะฮะ

ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้นะคะ
สำหรับขบวนรถโดยสารรุ่นใหม่แต่ละขบวนนี้นะคะ
ก็ประกอบไปด้วยรถพ่วงเป็นรถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่หนึ่ง
รถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่สองนะคะ
ในจำนวนนี้มีรถสำหรับผู้พิการหนึ่งคัน
รถโบกี้ขายอาหารปรับอากาศ
ที่สามารถทำให้ขบวนรถไฟเป็นขบวนที่ขับเคลื่อนไปได้
ซึ่งขบวนนี้ก็เป็นขบวนรถที่ช่วยลดปัญหาเรื่องของมลภาวะทางอากาศด้วย
รวมไปถึงยังประกอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันทันสมัยค่ะ

ค่ะแค่เบาะ เออเบาะกำมะหยี่สีแดงสวยงามนะชั้นสามยังสวยเลย ครับ
ข้างในนี้นะคะก็มีห้องน้ำระบบศูนยากาศ
ระบบกันสั่นสะเทือนแบบรถไฟความเร็วสูง

จอทีวีส่วนตัวสำหรับผู้โดยสารชั้นหนึ่ง
กล้องวงจรปิดควบคุมความปลอดภัย

ฟังดูแล้วไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ

สะดวกสะอาดสบายทันสมัยและปลอดภัย